คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะคุณแม่อายุยี่สิบสามปีที่อุดรธานีมาร้องกับสื่อ
อืม บอกว่าสามีใหม่อะค่ะทำร้ายร่างกายลูกอายุสองขวบนะคะ
ดูสภาพของเด็กนะคะน่าสงสารมากเด็กสองขวบตัวเล็กนิดเดียว
พ่อเลี้ยงที่ทำร้ายร่างกายอ้างว่าเด็กร้องไม่ยอมนอน
ก็เลยโมโห เอาฝาหม้อฟาดหน้าเด็กอะค่ะ ฝาหม้อฟาดหน้า
ตอนแรกก็ปฏิเสธไม่ยอมบอกบอกว่าเด็กล้มเองเจ็บเอง
แต่สุดท้ายเอาฝาหม้อไปซ่อนในตู้ แล้วก็ยอมรับสารภาพ ค่ะ
ตำรวจรวบตัวพ่อเลี้ยงได้นะคะพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นทหารเกณฑ์นะคะสุดท้ายสารภาพว่าใช้ฝาหม้อฟาดลูกเลี้ยงจริง
คุณผู้ชมคะ เด็กสองขวบอะปากฉีก กระดูกสะโพกแตก
ต้องใช้คำว่าน่วมทั้งตัว ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เตรียมคุมตัวฝากขังสารทหารพรุ่งนี้คือเรื่องนี้นะคะ
ขอย้อนตั้งแต่ต้นก็คือคุณแม่เนี่ยมาร้องสื่อขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
นางสาวหนึ่งอายุยี่สิบสามมาให้ข้อมูลบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ม่าย
มีลูกติดสามคนคนโตอายุสี่ขวบอีกคนนึงหนึ่งขวบ
หนึ่งขวบเนี่ยเป็นคนเล็กตัวคนเจ็บเนี่ยค่ะ
น้องที่เจ็บเนี่ยเป็นคนกลางอายุสองขวบนะคะ
ขอใช้ว่าชื่อบีนะคะเป็นนามสมมุติเด็กชายบี
สามีใหม่เนี่ยเป็นทหารเกณฑ์ชื่อในเอกอายุยี่สิบสี่
บกันได้ปีกว่าเองค่ะคุณผู้ชมเธอบอกว่าสามีใหม่คนนี้ใจร้อนมาก
โมโหง่ายมากแต่เหมือนกับโกรธง่ายหายไวอะไรแบบนี้
ไม่ได้ดื่มเหล้านะแต่มีประวัติเสพยาเสพติด
แต่เธอบอกว่าจริงแล้วเนี่ยประวัติเสพยาเสพติดของสามีใหม่คนนี้
มันก็หลายปีมาแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนบ่าย
ห้าพฤษภาคมค่ะคุณผู้ชมค่ะคือแม่เนี่ยไม่อยู่บ้าน
ทำกับข้าวที่บ้านญาติก็อยู่ติดกันนี่แหละค่ะ
ลูกเอาไว้กับพ่อเลี้ยงผ่านไปแค่สิบนาทีเองนะคะ
เด็กชายวัยสองขวบที่เป็นลูกคนกลางอะนะ ฟุบเลยนอนฟุบไปเลย
แล้วปากแตกเลือดไหล แก้มซ้าย เขาบอกว่า
ขอบตาเขียวช้ำนะคะขาซ้ายบวมจนน้องเดินไม่ได้อะ
แม่บอกว่าก็ถามพ่อเลี้ยงว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
พ่อเลี้ยงอ้างว่าเด็กล้มเอง
ดูสิคะเป็นข้ออ้างเดิมพื้นที่เรามักจะได้ยินบ่อย

พ่อเลี้ยงอ้างว่าเด็กล้มเอง
แต่แม่บอกว่าไม่เชื่อก็เค้นถาม
สุดท้ายพ่อเลี้ยงอ้างว่าตบไปทีเดียว
บอกให้เด็กนอนแต่เด็กไม่ยอมนอน
แม่บอกแม่ไม่ยอมนะคะพาลูกไปโรงพยาบาลนายูง
คุณผู้ชมคะเด็กชายสองขวบต้องเย็บแผลที่ปากต้องหกเข็ม
แล้วหมอบอกว่ามันไม่ใช่แค่แผลที่ปากนะคะ
ขาด้านซ้ายของน้องอะค่ะมันเจ็บมาถึงเอวเลยนะ
ต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ
แม่ก็เลยตัดสินใจแจ้งความค่ะแจ้งความที่นายูงอะนะคะ
ตำรวจนำตัวพ่อเลี้ยงมาสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เพราะตำรวจบอกว่าตอนที่นำตัวพ่อเลี้ยงมาตอนแรกเนี่ย
คลุ้มคลั่ง ไม่รู้คลุ้มคลั่งอะไรแต่ปัญหาคือ ค่ะ
นำมาตอนแรกสงบสติอารมณ์ก่อนเพราะคลุ้มคลั่งแล้วปล่อยตัวไป
คำถามคือทำไมปล่อยตัวทีมข่าวก็ถามตำรวจเหมือนกันว่า

ทางตำรวจบอกว่ามันก็ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
อยากให้ไกล่เกลี่ยกันเองก่อนในครอบครัว
อันนี้ตำรวจตอบแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ

ทีนี้ค่ะแม่ก็เลยร้องทุกข์ไปที่มูลนิธิปวีนานะคะ
ทางคุณปวีนาก็ประสานเรื่องไปที่ผู้กำกับ
สพนายูงนะคะก็ให้เร่งดำเนินคดี

ไปคุยเพิ่มที่สพนายูง

ก็ลูกเนี่ยถูกพ่อเลี้ยงเอาฝาหม้อข้าวตีหน้าตีตัว
จนโอ้โหหน้าช้ำตัวช้ำจนถึงขั้นกระดูกสะโพกแตกอะค่ะ

ช่วงบ่ายตำรวจก็เลยเข้าไปเก็บหลักฐานที่บ้าน

เอาไปซ่อนดูสิคะไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าแต่ตำรวจเจอนะคะก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
คุณปวีนาก็ได้รับรายงานจากผู้กำกับสภ.นายูงว่าเรียกตัวพ่อเลี้ยงที่เป็นทหารเกณฑ์มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วสุดท้ายก็ยอมรับสารภาพว่าทำร้ายเด็กจริง

ตัวพ่อเลี้ยงยอมรับสารภาพว่าทำร้ายเด็กแต่ยังบอกว่าใช้แค่มือตี
โอ้โหตีจนปากแตกเย็บหกเข็มเลยเหรอคะ
แต่คุณผู้ชมคะเด็กเขารู้เรื่องนะคะ
เด็กสองขวบเขาบอกว่าพ่อเลี้ยงเอาฝาหม้อข้าวตีผม

อยากฝากบอกแม่เด็กยังไงบ้างครับพี่
ก็ขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปแล้ว
จะสำนึกผิดจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีกครับ

ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนัดทีมสหวิชาชีพ

ตำรวจจะนำตัวในเอกพ่อเลี้ยงคนนี้ค่ะ
ไปฝากขังที่สารทหารที่อุดรธานีนะคะ
สำคัญมากตอนนี้ก็คือการช่วยเหลือเยียวยาเด็กนะคะ
และคนในครอบครัวนะคะตัวพ่อนี่คือตัวแบบเบอร์เรอเลยอะ

ใช่ค่ะทำเด็กได้ลงคอนะคะ